อย่างนั้นใครก็ตั้งได้คุณก็ตั้งดิ

เขาต้องมีมีองค์กร

ทุกหน่วยงานเขาดำเนินการอยู่แล้ว

ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปปช.
ดูแลมีใครเขางานก็ดูแลอยู่แล้ว

นะครับ ว่ามันจะไปฟ้อง ยู เอ็น อะไร

ของประเทศไทยครับเรื่องนี้นะครับ

เราทำอะไรที่จะเกิดความเสียหาย

ปชก็มีโกงปราบอยู่เนี่ย

คดีต่างเนี่ยลดน้อยลงไปบ้าง
แล้วนะครับชี้ชัดเจนอยู่ไปเยอะแยะหมดแล้ว
พยายามจะทำให้เสร็จภายในสองปี

ฮะ ถ้าเขาเดินหน้าต่อจะ

เลย ปราบโกงปราบโกงอะไรไม่มีนะครับ

ผิดกฎหมายเดี๋ยวผมก็ทำเนินการตามกฎหมาย
ผมขอร้องก่อนตอนนี้นะครับ
ไม่ไม่มีจะไปตั้งอะไร
เดี๋ยวคุณก็ตั้งมึงสิใครก็ตั้งได้ทั้งนั้นใช่ป่ะ
อะ ไม่ไม่ยุ่งตายห่าเลยประเทศไทยอะ คือเรา
ตั้งกันอุตลุดไปหมดน่ะ อย่างนั้นจะมีไปหน่วยงานต่างๆไว้ทำไม
งั้นก็ยุบไปเนี่ยแล้วก็ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา
นะ คือคือเราอยากให้ประชามติมันเดินหน้าไปข้างหน้าโดย
เขาเดินหน้าอยู่แล้วครับนะครับเชื่อมั่นสิครับเชื่อมั่นผมนะครับ
ผมนะครับผมดูแลในเรื่องความมั่นคงอยู่ครับนะครับ
ทุกคนต้องเชื่อมั่นผมนะครับผมก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนั้น
ดำเนินตามนโยบายที่ผมได้สั่งการไปนะครับ
ท่านครับมันมีประเด็นหนึ่งคือทางกกตเอง
จะไปใช้พื้นที่ทหารในการไป ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องประชามติ ซึ่ง ทางพรรคการเมือง กกต เขาได้
ได้ฮะใช้พื้นที่ทหารก็ได้ไม่ใช้พื้นที่ทหารก็ได้
แล้วแต่นะครับแต่ดูแลความปลอดภัยแล้วกัน
ให้เกิดความปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับ
มันมันจะไม่ได้มองว่าเป็นการชี้นำให้ประชาชน ไม่มีไม่
มีครับไม่มีชี้นำก็ใครในนู้นก็มีใครแต่ใครเยอะแยะเข้าไปนะครับ
ไม่น่าเป็นประเด็นในเรื่องนี้ผมยืนยันไม่น่าเป็นประเด็น
ก็เห็นทางพรรคประชาธิปัตย์เองเขาก็เป็นห่วงในเรื่องนี้เหมือนกันว่าออกไป
ไม่หรอกครับไม่ต้องไม่พักไหนไม่มีเกี่ยวนะครับ
เอาเรายืนเป็นกลางอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มั่นใจนะ
ผมไม่มีไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรอกเดินหน้าไปอย่างเดียวนะครับ
สร้างประเทศตอนนี้ต้องช่วยกันสร้างประเทศ
ไม่ใช่มาช่วยกันเตะขาไปมาไปกันไม่ได้อย่างนี้ไม่เอานะครับ

รู้สึกรู้สึกกังวลหรือเป็นห่วงไหมครับว่าประชามติหรือประชาธิปไตยมันกำลังจะเดินหน้าไปแต่มันก็ยังมีไอ้ พวก มา นั่นน่ะไม่ได้ แล้วครับ
ผมก็ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไงครับ
ต้องตอนนี้เดินหน้าเขามีรถแมพชัดเจนแล้ว
เขาก็บอกเขาจะเดินหน้าตามรถแมพเขาก็ทำไปนะครับ
เพราะฉะนั้นรถแมพเป็นยังไงก็ว่าไปตามนั้นนะครับ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไปคิดเอาเองไปกั้นเอาเองไปนู่นเอาเอง
ยังไม่ถึงพวกนั่นเลยนะครับก็อย่าไปทำให้มันมีปัญหา

ก็เขานับแนะนำมาแล้วนะครับตอนนี้ทางรัฐมนตรีเกษตรรับไปหมดแล้วนะครับ
เขาพยายามจะไปแก้ไขนะครับเพิ่มเติม
ถึงสิ้นปีนะครับถึงสิ้นปีที่เราจะดูเรื่องนี้
แต่เขาก็ถือว่าเขาบอกว่าเราเนี่ยเดินมาถูกทางถูกทางแล้ว
แต่ว่ายังทำไม่หมดนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องอะไรก็เดี๋ยวรัฐมนตรีเกษตร
ต้องไปแก้ไขซึ่งเขาก็บอกมาทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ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
ถ้าเราทำดีต่อไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ผมไม่เคยจะไปบอกเลยว่าจะให้ใบแดงใบเขียว ผมบอกฆ่าเถอะ
เราทำดีนะครับแล้วเขาบอกมาอย่างนี้
เราทำดีก็ทำดีนะครับแล้วเวลานี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่าน
ก็ทุ่มเททุกอย่างนะครับในเรื่องนี้ในเรื่องของ
ทั้งนั้นแหละครับ ท่านครับขอนิดนึงครับที่กองทัพไป
นี่ท่านได้รับรายงานยังครับ ยังยังไม่ได้รับรายงาน
แล้วแล้วในพื้นที่นี่ ไม่มีหรอกไม่มีผมยืนยันไม่มีไปทรมาน
ต้องลงไปในละเอียดในทุกพื้นที่นะครับ

มันต้องให้เกิดความชัดเจนนะครับ

มีกรรมการลงไปมีการดำเนินการลงไปนะครับ
ตั้งกรรมการตรวจสอบไปนะครับ

ผอ.ปสเขาดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
วันนี้เขาก็ลงไปในพื้นที่พอนะครับ
ตรงนี้มีการขอข้อมูลไปครับ แต่ว่าทางอบสก็ไม่ได้ให้ข้อมูลมาสักทีครับ ให้ข้อมูลสำนักข่าว ให้ข้อมูลใครอะ อ้าวก็
เขากำลังสอบอยู่ให้ข้อมูล คุณเนี่ยเออ สอบ
สอบอยู่เออ

ถามเลย ไม่ถาม เอาไปส่งบิ๊ก

คือเรื่องที่มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับ
ปัจจัยแรกเนี่ยคือการออกไปให้ความรู้กับกำลังพล
โดยเฉพาะในกองทัพของกลาโหมทั้งหมดนะฮะ
ให้มีความเข้ารู้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการ
ในการที่จะป้องกันนะครับการทุจริตต่าง

เรื่องอย่างผลประโยชน์ทับซ้อนนะฮะ
หรือว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆนะฮะ
ทำยังไงที่เราจะป้องกันไม่ไม่ให้มันมีเรื่องของข้อบกพร่อง
นะครับทำไงให้มันโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุด
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องกระบวนการที่ออกไป
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทางสำนักงานปปชก็จัดวิทยากรไปอบรม
นะครับ ให้ความรู้ในในในพื้นที่ของกองทัพภาคภาคสองภาคสาม
วันนี้ภาคหนึ่งแล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะไปที่ภาค
มีความมีความกังวลไหมคะว่าตอนนี้เองเป็นยุครัฐบาล
ทหารเองแต่ถ้าเราต้องมาตรวจสอบกองทัพนี่เราทำเต็มที่แน่นอน ไม่ไม่
ไม่กังวลเลยครับเพราะว่าทุกส่วนราชการ
เลยครับปปชเป็นหน่วยงานอิสระนะครับ